ให้รวยให้ดัง
และเป็นที่รักทั้งแก่ลูกค้าและก็บริวารทั้งหลาย
วันนี้อาจารย์เชียงพามา

ที่ผู้คนชนทั้งหลายมาตั้งจิตอธิษฐานขอพรแล้ว
มูแล้วรวยดังลัก
ถือว่าเป็นสถานที่ที่มาครั้งเดียว
แต่สามารถขอพรได้ทั้งสามข้อเลย
ถูกใจสายมูทุกท่านแน่นอน

ก็มีอายุมากกว่ากรุงเทพมหานครซะอีกนะครับ
ตอนนี้นะครับอาจารย์ก็อยู่ที่
เบื้องหน้าวิหารหลวงพ่อสิทธานะครับ

เดี๋ยวขอนิมนต์ท่านพระมหาขุนชัยเลยครับ

พุทธรูปนี้เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ของวัด

ต่อมาก็มีตระกูลใหญ่ตระกูลหนึ่ง
ต่อมาตระกูลนี้ก็ทำการค้าขายแล้วก็ร่ำรวยขึ้น

แล้วก็กลับมาที่ตรงนี้มาบูรณะเหมือนปัจจุบันเนี่ย คนก็เลยนิยมมา
สักการะกราบไหว้เพราะว่าตระกูลนี้เป็นตระกูลดัง
คือตระกูลที่วัดโอ้โหที่วัด
เหมือนตระกูลนี้ มีชื่อ เสียงโด่งดัง และมีชื่อเสียง โด่งดัง
เพราะว่าพระพุทธรูปที่อยู่ด้านในคือพระสิทธาตุ อืม
สำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียง
เป็นพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งของวัดราชโอรสด้วย
เราได้ดังไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูความรักกัน
บอกได้เลยว่าสุดยอดของความศักดิ์สิทธิ์เรียนเชิญครับ
อธิษฐานขอให้ดังปังปังกันทั่วหน้าแล้ว

กับโบสถ์ของพระอารามหลวงแห่งนี้
ที่แสนอบอวนไปด้วยความขลัง
จนสามารถสัมผัสได้เพียงแค่มองจากด้านนอก
เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของวัดนี้เลยก็ว่าได้

ว่ากันว่ามาขอพรด้านความรักความเมตตาที่นี่

เคล็ดลับในการบูชาอย่างไรปฏิบัติอย่างไร

ให้แฟนๆรายการแม่ว่าได้

นอกจากเรื่องความเชื่อที่สืบต่อกันมาแล้ว
ที่นี่ยังรวบรวมทั้งศิลปะ
ลวดลายเส้นสายความเป็นไทย
ที่ไม่สามารถหาชมได้ที่ไหนไว้อีกด้วย

มาประดิษฐานอย่างที่ฐานผ้าทิพย์นะครับ

เป็นที่สักการะกราบไหว้ให้เป็นมิ่งขวัญเป็นที่รักสืบมาจนปัจจุบัน
สักการะพระประธานในพระอุโบสถแล้วให้เตรียมแผ่นทองมาครับ
เขียนชื่อวันเดือนปีเกิด ถวายดวงชะตาของเราเป็นพุทธบูชา
และอธิษฐานจิตเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยก็ได้
หรือตั้งนโมสามจบทำจิตให้เป็นสมาธิแน่วแน่ อธิษฐานจิตขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นที่รัก
ที่เมตตาแก่สรรพสัตว์ทั้งปวง บอกได้เลยว่าเห็นผลสำลิดเป็นจริงมานักต่อนักแล้ว
เมื่อเราเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดเสร็จแล้ว ให้เรานำแผ่นดวงนั้นไปประดิษฐานยังเก๋งด้านหลังครับ
และแน่นอนครับถ้าหากแผ่นทองมีจำนวนมากพอทางวัดก็จะนำไปหล่อพระพุทธรูป
เพื่อเป็นสิริมงคลต่อผู้ที่มากราบไหว้สืบไป รักไปแล้วครับผม ดังก็พาไปแล้ว
เหลือรวยเนี่ยนะครับ ท่านทราบไหมครับว่าที่วัดราชโอรสารามแห่งนี้
มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เป็นพระนอนอีกหนึ่งองค์หนึ่งเดียวในประเทศไทยอีกหนึ่งจุด
เดี๋ยวอาจารย์เชียงพาไปอธิษฐานครับผม
ซึ่งวิหารแห่งนี้นะครับเป็นที่เลื่องลือในการขอพรให้สำเร็จแบบเกินความคาดหมาย
จะเรียกว่าทะลุเป้าเลยก็ว่าได้ เชื่อกันว่าเชื่อมโยงกับยอดพระเกศขององค์พระประธาน หลวงพ่อพระนอนที่ทิ่มทะลุเข้าไปในเสาของตัววิหาร
ทำให้หลายคนที่มากราบไหว้ นิยมขอพรให้ยอดขายรวมถึงความร่ำรวยที่ตนได้ขอนั้นทะลุเป้า
เสมือนพระเกศที่แทงทะลุเข้าไปในเสาวิหารนั่นเอง และทุกคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว ก็จะฉลองความสำเร็จนั้น
ด้วยการนำหมอนมาถวายและพร้อมใจกันมาสวดมนต์อธิษฐานจิตณสถานที่แห่งนี้